พี่ติแห่งไทยรัฐทีวีพี่ติสวัสดีครับ

ขึ้นชื่อว่าเป็นนักข่าวสายผี
ใช่ไหมฮะ นักข่าวสายผี ใช่ครับผม ก็

เราไม่มีจิตสัมผัสและเราก็ไม่มีความถนัดทางด้านนี้
แต่เราอยากรู้อยากลองอยากพิสูจน์นะครับผม
ก็เลยไปทำข่าว คือพี่ตินะคือบุกพิสูจน์ผีทั่วไทย ครับผม
แล้วก็แน่นอนถ้ามีผีทั่วจักรวาลพี่ติไปหมด
เป็นนักข่าวสายผีนักข่าวสายเวทแบบนี้
ไปเจอเรื่องที่ต้องพิสูจน์เยอะไหมฮะ
พิสูจน์เยอะครับเพราะว่าบางบางเรื่องเนี่ยเราก็
เชื่อว่ามันไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับพูดผีวิญญาณ
อย่างอาการเจ็บป่วยของของคนที่เขาขอความช่วยเหลือมาแบบนี้ครับ
จริงแล้วมันน่าจะเกิดจากพฤติกรรมหรือเขามีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ครับ
คือด้วยนิสัยนักข่าวนะพี่เนาะนักข่าวเราก็อยู่บนพื้นฐานความจริง กับการพิสูจน์ ครับผม ครับผมครับ
แต่ทีนี้อยู่ต้องไปสายผี พี่รู้สึกยังไงบ้างอะ ครับผม
ก็ ทำได้หมดอะครับผมเพื่อว่าทำอะไรที่ว่าให้ให้ชาวบ้านหรือคนดูเนี่ย
เขาเกิดความกระจ่างในการดูข่าวเนี่ยครับครับ
จะได้ไม่ต้องหลงงมงายเชื่ออะไรแบบนี้ครับ
พูดถึงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก่อนอันนี้คือสิ่งที่เพิ่งจะเอาพิสูจน์ล่าสุดนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้คือนกครุฑครับผม สัตว์ป่าในตำนานหิมพานต์ครับผม
ก็คืออันนี้มันมีที่มาว่าเออเราก็ไปเจอเจ้าของคนหนึ่งซึ่งเขามีสะสมนกครุฑเนี่ย ถึงเก้าตน ครับ
เราก็เลยไปคุยกับเขาว่าได้มายังไงประวัติมันเป็นมายังไง
เขาบอกว่าได้มาจากชนกลุ่มน้อย ซึ่งนกครุฑเนี่ย มาจากอีกมิติหนึ่ง
ก็คือแล้วหลุดเข้ามาในมิติของโลกมนุษย์ก็จะตัวเล็กขนาดนี้ครับผม
แล้วก็คือจะไปนั่งสมาธิในในถ้ำในถ้ำแล้วคือเวลาจะละสังขารเนี่ยก็จะจะนั่งอยู่ในท่ากรรมฐาน
แล้วพรานป่าเนี่ยก็จะไปเจอไปเจอแล้วก็ทำการสะกดวิญญาณโดยการเนี่ยครับใช้แผ่นทอง
แผ่นทองเพื่อไม่ให้เขากลับไปอีกมิติหนึ่ง
นี่คือความเชื่อของคนที่พบ ถูกต้องไหมฮะ แล้วพี่ติไปเอาของเขามาได้ยังไงเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ พาเขาเนี่ยพร้อมกับนกครุฑทั้งเก้าตนเนี่ยไปหาอาจารย์ออส
เพื่อที่ว่าจะเอาไปพิสูจน์ตรวจสอบดูว่าแท้จริงแล้วนกครุฑเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ครับ
มันเป็นชิ้นส่วนของสัตว์ชนิดอื่นๆมาเอามาประติดประต่อรวมกันหรือเปล่า
หรือเป็นนกครุฑที่มาจากอีกมิติหนึ่งจริงๆ

ติพูดถึงอาจารย์ออสอาจารย์ออสเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่จริงท่านเป็นนักวิชาการนะ
แต่ปัจจุบันนี้ขึ้นชื่อว่าท่านเป็นนักวิชาการผู้พิสูจน์ของแปลก
ไปซะแล้ว ไปซะแล้ว
ดังนั้นเราอยู่ในสายนะฮะกับอาจารย์ออสด้วยนะฮะ
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ

นกครุฑเนี่ย เป็นสิ่งที่อาจารย์เพิ่งพิสูจน์ไปถูกต้องไหมฮะ
ครับก็นกนกพุดเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าพิสูจน์ด้วยตนเองนะครับ
เพราะว่า พอเราดูรูปลักษณ์ถ้าคุณบุ๊กดูใกล้ๆเนี่ย

แล้วก็โชคดีก็คือว่ามีผลเอ็กซเรย์ นะฮะ
ที่เจ้าของเนี่ยพยายามที่จะไม่ไม่ให้เราดูผลเอ็กซเรย์อีกตัวหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเอ็กซเรย์ตัวนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการเอาชิ้นส่วนของสัตว์เนี่ยมาต่อกันนะครับ

ความจริงวันที่น้องติมาเนี่ยก็ได้พยายามติดต่อทางสัตวแพทย์เพื่อจะใช้เอ็กซเรย์นะครับ

แต่เพราะเอิญเนี่ยมันมีฟิล์มอยู่แล้วนะฮะก็เลยอธิบายได้ง่ายขึ้น

แล้วก็ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนระหว่างเอ็กซเรย์กับรอยกาวที่ติดนะครับ

มาจากสัตว์สามประเภทนะครับ
ก็คืออันนี้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่เรื่องความเชื่อถ้าเจ้าของเขาเชื่อไม่ว่ากันถูกต้องไหมฮะ
ในทุกความเชื่อเนี่ยอาจารย์ วัดจะให้ความเคารพนะครับถ้าตามเฟซบุ๊กอาจารย์วัดดีๆเนี่ยอาจารย์วัดก็ ก็มีความเชื่อส่วนตัวด้วยนะครับครับ
แต่ว่า ถ้าความเชื่อใดที่ไม่ได้ทำให้สังคมสับสน หรือไม่ได้ไปเบียดบังสังคมนะครับเช่นเป็นความเชื่อแล้วนำไปสู่การเรี่ยไรเงินหรือว่ารับบริจาคหรือการซื้อขายโดยไม่ฉุกคิดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ น่าจะพิสูจน์ให้ให้กระจ่างชัดนะครับ
แต่ว่าบางความเชื่อที่ไม่ได้ไปเดือดร้อน สังคมหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็ปล่อยให้ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเชื่อที่ไม่ได้เดือดร้อนใครเนี่ยก็อยู่คู่ขนานกันไปนะครับ
แต่ถ้าเป็นความเชื่อ ที่เป็นลักษณะการเอาเปรียบสังคมนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กันซึ่งเราเคยพิสูจน์กันหลายๆเคสอยู่แล้วนะครับ
ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งที่ไม่ได้ ทำความเดือดร้อนอะไรเลยแล้วก็อิงศาสนาเนี่ยนะจะสังเกตว่าอาจารย์ว่าจะไม่แตะเลยก็คือปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่ จังหวัดหนองคาย นะครับอ๋อครับ
ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นประเพณีที่สวยงามแล้วก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับองค์นาคนะครับถึง แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรชัดเจนเราก็เราก็ปล่อยแล้วก็เคารพในเทศกาลนั้นๆไปนะครับอืม ครับ
ฟังจากอาจารย์คืออาจารย์ก็มีหลักการในการตรวจเนาะแต่ว่าทีนี้อาจารย์อาจารย์ บางครั้งอาจารย์แบบ มีคิดไหมฮะว่าเอ๊ะถ้าเราตรวจไปเนี่ยแล้วทางเจ้าของเองเขาจะรู้สึกแบบโอ้โหเสียใจจังเลยอะไรอาจารย์อาจารย์ก็บอกเขาว่าเป็นไปตามหลักการถูกต้องไหมฮะ
ก็จะถามเจ้าของก่อนเพราะว่าจะเป็นเคสยิบย่อยนะครับที่มีผลกระทบเช่นมูลค่าของสิ่งของจะตรวจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับในเรื่องศัยศาสตร์หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะพยายามเช่าน้ำหนักนะครับถ้าเคสไหนที่ไม่กระทบกับสังคมมากเราก็จะพยายามปล่อยผ่านนะครับแต่ว่าถ้าเคสไหนที่มันคาใจคาราคาซังหรือว่าเกิ
มากี่อย่างแล้วฮะในห้องแลบเนี่ย ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับก็เราก็ช่วยนะครับก็มีเป็นหนึ่งในภารกิจของอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวเองก็มารับหน้าที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ

ของสิ่งที่ต้องพิสูจน์อะไรเนี้ยอาจารย์ฝากไว้ตรงนี้หน่อยครับ ครับก็สังคมเรานะครับก็อยู่ได้นะฮะในในทางสายกลางตามพระพุทธศาสนานะครับได้มีคำสอนไว้เนี่ยนะครับอะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับอะไรที่น้อยเกินไปก็จะไม่ดีเรื่องความเชื่อมีทั่วโลกนะครับ ในต่างประเทศก็มีนะครับแต่ว่าคนที่เป็นอาครับ จารย์มหาลัยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะอย่าเพิ่งเบื่อที่จะอธิบาย นะครับก็ต้องออกมาเพื่อที่จะครับ
เป็นข้อฉุกคิดให้กับประชาชนได้ ใช้ชีวิตประจำวันในลักษณะที่มีเหตุผลมากขึ้น
แต่ว่าเราเคารพซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะว่าทั้งความเชื่อและวิทยาศาสตร์หรือศัยศาสตร์เนี่ย

นะฮะแต่ว่าอยู่กันแบบสมเหตุสมผลแล้วก็
กลมกล่อมลงตัวนะฮะตามสภาพโอเค
โอ้โหได้ข้อคิดจริงๆนะขอบคุณอาจารย์ออสด้วยขอบคุณครับอาจารย์ออสขอบคุณครับ เป็นไงพี่ติฟังแล้วฟังหลักการอาจารย์ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับผมในหลักการทำงานข่าวแนวนี้ครับ เออนะฮะ
อยู่จับพลัดจับผลูมาทำข่าวแนวนี้รู้สึกยังไง?
เราต้องตีโจทย์ตีข้อตีปัญหา ใ ห้ให้มันแตกให้มัน กระจ่างค รับ อือฮึ
เพื่อว่าชาวบ้านหรือคนดูเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่ม
หรือว่าจะได้ไม่ถ้าหากว่าอันไหนมันเป็นสิ่งที่หลอกลวง
เขา จะได้แบบว่าตาสว่างอะไรแบบนี้ครับผมครับ
พี่ติครับ เรื่องของการไปพิสูจน์ผีสางเนี่ย นะแล้วต้องถ่ายทอดความจริงออกมาให้ได้เนี่ยต้องถามตรงๆ เคยเจอผีบ้างไหม ครับ ครับ ครับเคยแต่เป็นเสียง

คือตอนนั้นผมไปตอนนั้นที่ อุดรมีการขุดขุดซากศพของคนตายโหงเนี่ย
เอาไปทำเครื่องรางของขลัง ตอนนั้นเราก็ไปกันครับ
ผมก็ไปกับหัวหน้าแล้วก็ช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วย
ไปถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็คือแบบว่าจังหวะกลับเนี่ย ครับ
ซึ่งคนเขาก็ถือเนอะเขาบอกว่าห้ามแบบว่าห้ามเรียกใครกลับ อ่าฮะ

ไปกลับกันใครจะกลับกับเราบ้างก็ไม่รู้อีก

ก็นั่งรถไปสักพักแล้วก็ผมก็ได้ยินเสียงเสียงผู้หญิงโหยหวน
ผม อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่
เสียงพี่เนี่ยผมก็ขนลุกนะแต่พี่ได้ยินแบบนี้จริงเหรอ?

อยู่ภายในรถอะแล้วพอผมได้ยินผมก็เลยหันไปมองช่างภาพที่นั่งอยู่ข้างหลัง
ผมว่ามันออกมาจากเสียงน้องมันเล่นเกมอยู่หรือเปล่า

ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เลยถามคนบนรถเลยได้ยินเสียงเหมือนกันไหม

หัวหน้าผมเขาก็เลยบอกว่าเอาจอดรถ

จอดรถแล้วผมนั่งอยู่ติดประตูเขาบอกให้เปิดประตูผมก็เลยเปิดประตู
แล้วเขาก็บอกว่า ไปไม่ต้องมาส่งลงตรงนี้แล้วไม่ต้องตามมา
จากนั้นก็ปิดประตูกับโรงแรม

ตลอดระยะทางที่วิ่งวิ่งจากบ้านดุงไปไปโรงแรมใน อำเภอเมืองอุดร ครับ
ไม่ได้ยินเสียงโหยหวนอีกเลยครับผม
คือทุกอย่างมันพิสูจน์ได้หลายทางเนาะพี่เนาะ ศัยศาสตร์ความเชื่อก็ว่ากันไป ครับ
เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของอะไรต่างหลักการเหตุผล

วิทยามันพิสูจน์ได้หมดนะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่พี่ติก็ยังลงพื้นที่อยู่

ติฝากหน่อยฝากบอกคุณผู้ชมหน่อย

ก็คือถ้าหากเราไปเห็นหรือเราไปเจอประสบอะไรเนี่ย
เราอย่าไปเพิ่งไปเชื่อในในสิ่งที่เราเห็น

เราต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะเอาก่อนว่า
เหตุผลที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร

เออ เขาเป็นได้ยังไงอะไรแบบนี้ครับผม ครับ
มันต้องไปค้นหาค้นหาค้นหา
เพื่อที่ว่าคนคนนั้นที่เห็น
จะได้ไม่ต้องแบบเชื่อแล้วงมงายแบบนี้ครับ
ไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของพวก
หมอดูอะไรร่างทรงอะไรแบบนี้ครับผม

แล้วก็ต้องยอมรับคือความเชื่ออยู่คู่กับคนไทย

วันนี้ขอบคุณพี่ติด้วยนะครับ

ผมกับพี่ติก็จะลารายการไปพร้อมกัน
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพปิดท้าย

เป็นวิหารพญานาคสี่ภาค
สถาปัตยกรรมล้านนาแท้
แต่ไปอยู่ที่อุดรธานี
เขาบอกสวยจนต้องไปพิสูจน์เลยนะครับ

ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะพี่ตินะ

แต่ว่าในสัปดาห์หน้าเรานัดเจอกันวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
เพราะว่าวันเสาร์ที่สิบแปดรายการงด
ก็เจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ผมและพี่ติลาคุณผู้ชมเลยครับ